คุณผู้ชมค่ะมิ้วอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเหตุการณ์ภาพนี้
คือมีคนไปตกปลาตกปลาอยู่ดีพายุมา
แล้วมาแบบแรงมากน้องคิงคุณผู้ชม
เขาก็พยายามจะต้องเอาตัวรอดต้องใช้คำว่าพยายามเอาชีวิตรอด

ดูข้างหลังครับ คึมคึมคึมเลยนะ
ทางนู้นโดนแล้วครับ นู่นครับ ลงเป็นสายเลย

หนักมาก หนักเกินคาด
เต็นท์เราเอาไม่อยู่แน่ครับ แรงขึ้นเรื่อยๆเลย เต็นท์เราไม่อยู่แล้ว ปลิวหมดแล้ว แรงมาก โอ้โห พูดเหมือนกันเลย แล้วทำไมพี่ไม่หนีอะ แล้วพี่ยังมีกระใจถ่ายคลิป โอ๊ยเป็นห่วงมากเลย ยังมีกระใจถ่ายคลิป พี่ครับพี่ต้องวิ่งแล้วนะครับ
มาให้คุณผู้ชมได้ดู คือผู้ใช้ TikTok ชื่อคำน้อย Fishing Club ค่ะ เอามาโพสต์เอาไว้มันระทึกมากจริง ๆนะคะ ไปตกปลาที่เขื่อนศรีนครินทร์ที่กาญจนบุ โถ

พายุโหมกระหน่ำแบบรุนแรงมาก

เจ้าของคลิปก็พยายามบรรยายเนาะ
เบ็ด เต็ม เลยเห็น ไหม คัน เบ็ดเต็มเลยเห็นไหมขอให้ลงเป็น สายเลยเจ้า ป่าเจ้าเขาช่วยลูก ด้วยเด้ อ
เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยด้วยแล้วพายุมันมาท้องฟ้าเป็นสีแดงพัดเต็นต์พัดของปลิวไปตามลม
เจ้าของคลิปรอดมาได้ก็คือ ขุดดินค่ะ ขุดดินเป็นโพรงขนาดที่พอฝังตัวอยู่ในระนาบเดียวกันได้
แล้วรอเป็นชั่วโมง พายุสงบ ถึงจะออกมาได้ พอให้เราได้เห็นทาง โอ้โหนี่กันในหนังเลยนะพี่มิ้ว
คนเห็นคลิปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะบอกว่าเป็นห่วงจังเลยกลัวฟ้าผ่า
เจ้าของคลิปบอกว่าหลังจากที่เต็นท์ปลิวอะค่ะเขาก็ทิ้งของที่เอามาด้วยทั้งหมดเลย
สื่อนำไฟฟ้า ทุกอย่าง ทิ้งไปหมดเลยนะคะ กลัว ฟ้าผ่าเหมือนกัน หนักมากหนักแบบว่ามีแต่ ลมฮะ
คนก็แซวว่าอุตส่าห์ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้วเนาะแต่เจ้าที่จัดเต็มจังเลยอะ
หลายคนก็บอกว่า มันคือ รสชาติของนักตก ปลาที่แท้จริง ทางนู้น โดนแล้ว นู่นครับลงไป ฝายเลย เหรอครับ
รสชาติแบบนี้มันน่ากลัวไปนิดนึง

ที่ขุดหลุมหลบอะนะคะ ไปหลบยังไงอะ
ไปดูจุดที่ขุดหลุมไว้หลบพายุค่ะ
อยู่ติดกับซาก ต้นไม้ที่มันหักโค้น เลยที่นี่
บังลมได้ในระดับหนึ่ง
ทำให้เขากับเพื่อนรอดตายมาได้
นี่ เป็นโพรง

แบบว่า พี่ก็ขุดหลุมเก่งเหมือนกันนะ

ล่มห่อไปนู่นสองร้อยเมตร

ก็เลยทิ้งท้ายฝากเตือนนักตกปลานะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้าก่อนจะเดินทางนะ

เขากับเพื่อนอยู่บนเกาะกลางเขื่อน

รอดมาได้นี่คือถือว่าโชคดีมากนะฮะ ค่ะ